ส่วนเมื่อเช้านี้คุณผู้ชมที่ใช้เส้นทางถนนอโศกมนตรีอาจจะมีความสงสัยเกิดอะไรขึ้นรถติดหนักมาก
ธรรมดาติดอยู่แล้วครับ ติดอยู่แล้วแต่เมื่อเช้าเนี่ยมันหนักยิ่งขึ้นค่ะคุณผู้ชม
เพราะว่ามันเกิดอุบัติเหตุซึ่งหวัดเสียวมากแต่ต้องบอกโชคดีที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้คุณผู้ชมค่ะ
นี่คือรถสิบล้อที่ขนเหล็กมานะคะแล้วปรากฏว่ารถมันก็ติดใช่ไหม
ตรงอโศกมนตรีเนี่ยมันจะมีสะพานข้ามสะพานข้ามคลองแสนแสบอ่า ชันด้วยตรง
ระหว่างที่รถสิบล้อคันนี้เนี่ยกำลังขึ้นสะพานนะคะ
ข้ามคลองแสนแสบปรากฏว่าโซ่ที่มันรัดเหล็กอะค่ะที่บรรทุกอยู่ข้างหลังเนี่ย
มันขาดค่ะคุณผู้ชม แล้วไงอะคะพอขาดปุ๊บเหล็กมันก็หล่นลงมา
เพราะมันเคยมีเหตุการณ์เหล็กเนี่ยมันทะลุกระจกลงไป หนีไม่ได้นะคะ ใช่ใช่
แต่ต้องบอกว่าเคราะห์ดีจริงเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บค่ะ
คุณผู้ชมเนี่ยค่ะเห็นไหมคะมันมันไปโดนที่กระจกหน้า
แต่ว่าไม่โดนคนขับค่ะน้ำหนักรวมของเหล็กเนี่ยสิบห้าตันนะคะ
มันพุ่งทะลุกระจกหน้ารถยนต์ได้รับความเสียหาย
นี่คือช่วงแปดโมงเช้าในวันนี้นะคะซึ่งแหมเป็นช่วงที่รถติดอยู่แล้วค่ะในกรุงเทพนะคะ
นายนิมิตงามแสงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีคนขับรถบรรทุกบอกว่าเขากำลังจะเอาเหล็กไปส่งที่ย่านลุมพินี
แล้วขึ้นสะพานอย่างที่บอกค่ะโซ่มันขาดมันก็เลยไหลลงมานะคะ
เจ้าหน้าที่ก็บันทึกภาพรวบรวมเหตุการณ์เอาไว้เป็นหลักฐาน
แล้วก็สอบปากคำคนขับรถบรรทุกตกลงความเสียหายของรถยนต์คู่กรณีต่อไป
โชคดีจริงค่ะที่ไม่มีใครได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์นี้หวัดเสียวเลยค่ะ
หนักเลยนะแต่ละท่อนเนี่ยนะ